มีคนไปพบศพผู้เสียชีวิตลอยไปติดอยู่ใต้สะพานพระรามแปดคุณผู้ชม
และล่าสุดยืนยันว่าเป็นศพของคุณลุงสมชาย
คนขับเรือลากจูงที่ล่มที่อายุทยา
ครับคุณผู้ชม พระรามแปด
มาไกลเก้าสิบห้ากิโลครับ
จากวัดพนันเชิงมาอยู่สะพานพระรามแปดกรุงเทพมหานคร
ยืนยันตอนแปดโมงสี่สิบแปดนาทีที่ผ่านมาร่างลอยมาครับนะฮะเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการพิเศษและกู้ภัยทางน้ำก็ไปที่เกิดเหตุตอนนี้ผู้สื่อข่าวเรา
ลงพื้นที่ไปแล้วเพื่อนำศพนั้นผูกติดเอาไว้กับทุ่นแบบ
นี้ก่อนตรวจสอบล่าสุดเนี่ยตอนนี้ประสานญาติที่อายุทยา
กำลังเดินทางไปตรวจสอบเพื่อยืนยันว่าใช่คุณลุงสม
ชายหรือไม่เพราะในตัวคุณลุงเขาจะมีรอยสักรูป
เสือที่หน้าอกแต่ว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นอันนี้ภาพ
ถ่ายตอนมีชีวิตอยู่เสื้อแบบนี้กางเกงแบบนี้และที่ศพ
นั้นก็เป็นเสื้อสีเขียวกางเกงสีดำเช่นเดียวกันทำให้ยืน
ยันได้ว่าศพผู้เสียชีวิตที่สะพานพระรามแปดน่าจะเป็น
ศพของคุณลุงสมชายคนขับเรือลากจูงที่ล่มที่วัด
พนันเชิงจังหวัดพระนครศรีอายุทยานะครับเดี๋ยวความ
คืบหน้าเป็นอย่างไรติดตามได้ในช่วงข่าวต่อไปของไทยรัฐ
ทีวีอันนี้ล่าสุดแต่ว่าร่างของผู้หญิงหรือว่าคุณนฤ
หมดนั้นตอนนี้ยังไม่พบนะครับ